เหตุการณ์ต่อไปนี้มีวัยรุ่นไปตีกันที่ลานเบียร์

อากาศหน้าหนาวไง เอออยู่ที่พิมายจังหวัดนครราชสีมาพอมันมีเบียร์เข้าไปมีดนตรีมีเพื่อนเยอะวัยรุ่นมาเยอะเออมันฮึกเหิมมองหน้ากันไม่ได้มันก็เลยเกิดเหตุการณ์ต่อไปนี้แล้วก็ถูกการใช้ไม้
แข็งระงับเหตุแบบทันท่วงทีไปชมคลิปเลยครับ เห็นในมือเจ้าหน้าที่ไหมคะ เห็นในมือเจ้าหน้าที่ไหมคะแท่งยาวเบ้อเร่อ มาเป็นท่อนเลยจ้ะ แข็งไหม แข็งพอไหม กระบองนี่แหละแล้วดูชุดเจ้าหน้าที่ดิ
จะตีกันอีกไหม เหมือนปราบจราจนเลยอะ
และเจ้าหน้าที่ใส่เสื้อเกราะกันกระสุนมาด้วยนะคะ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

เขาอยากได้งานที่มันเป็นลานเบียร์กลับคืนมา
จิบเครื่องดื่มแล้วก็แหมนั่งชิวแบบนั่งตากลมอะ
คนไปงานเขาก็ไม่ได้สนุกเลยก็ต้องสุดท้ายงานก็ต้องหยุดไป

เขาอยากไปนั่งเย็นสบาย
เนี่ยอะไรนะงานบวชใช่ไหม
บวชงานบุญหมอลำลานเบียร์

ไม่เข้าใจเหมือนกันวัยรุ่นอะไรแบบนี้นะฮะ
ลงโทษกันอย่างไรคุณผู้ชมก็ส่งมานะนะฮะ
คิดเห็นอย่างไรกับเรื่องของการลงโทษวัยรุ่นกลุ่ม
ที่เขาตีกันแบบนี้ นะครับ ค่ะ